แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริงรักมาก
อังคารแล้วอยากสวยมาก
วันนี้มีอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้าง No no no no no no no no.
มันเป็นคิวของเราที่จะต้องจัดการเรื่องทุกอย่าง อยากช้อปปิ้งของ ได้เลย
ต่อไปนี้เราจะไม่ใช่แค่การรีวิวเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมล่าสุดเนี่ยแฟนที่แบบว่าเข้ามาในแฟนเพจ
ว่าอยากจะให้เราแบบว่าสอนการแบบว่าแต่งหน้าบ้างแหละ
อยากจะให้เรามารีวิวการออกกำลังกายลดน้ำหนักบ้างแหละ

พี่กาวก็เลยเห็นว่าสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่ดีมากที่แฟนเขาคอมเมนต์มานะคะ
เราก็โรยจัดเลยค่ะ
วันนี้พี่กาวนะคะจะรวบรวมสิ่งที่ดีนะคะทุกอย่าง
มานำเสนอคุณผู้ชมแบบว่าให้ครอบคลุมทุกจักรวาล
แม่ค่ะข้างนอกกับข้างในเลยใช่ไหมคะ

พิษย้อนแย้ง

ย้อนแย้งมากเลยคือแบบว่าปกติแล้วจิตใจเราไม่ได้เป็นแบบนี้มันย้อนแย้งกับความเป็นตัวตนลูกมากเลยนะ

ย้อนแย้งแม่ก็มาไม่รู้เขาก็บอกว่ามันย้อนย้อน
มันย้อนกับมันแย้งกับหน้าของคุณกาว

หน้าเขาสวยแต่มันแย้งกับนิสัยเก่าเขา เดี๋ยวก่อนนิสัยเก่าเก่าเป็นไง
ก็นิสัยเก่าเอออย่าไปพูดถึงมันเลยแต่ว่าวันนี้ดีมากเลย เอาอย่างนี้
ชอบมากเลยนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีสวยแต่ข้างหน้าแบบว่าแต่งหน้าอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องสวยจากข้างในด้วย เพราะฉะนั้น
ประเด็นความงามในวันนี้คืออะไรคะ
ในวันนี้นะคะพี่กาวก็เลยไปสำรวจความคิดเห็นจากคุณพ่อบ้าน
คุณพ่อบ้านว่าแบบปัญหาอะไรที่แบบว่าเป็นของแม่บ้านอะ

เกี่ยวคุณพ่อบ้านคุณพ่อบ้านเขาบอกว่ามีปัญหา
คือว่าอยากจะให้คุณแม่บ้านเร่งในการแก้ไขปัญหาของคุณแม่บ้านอะไรมากที่สุด

ก่อนจะแต่งงานกับหลังแต่งงานมันต่างกัน

ทำให้แบบว่าชีวิตคู่เนี่ยแย่และพังทลาย

เรื่องรูปร่างของคุณแม่บ้านนี่คะ

ก่อนแต่งงานสวยปิ๊งเช้งกระเด๊ะ

อดอาหารไดเอทกันเป็นเดือนสองเดือน

ปล่อยป่าละเลยหุ่นแบบว่าเละเพะ

พะโล้แตกว่า พะโล้แตก เขาได้แต่นั่งมองลูกมัน
วันแล้วบอกว่าอยากกลับไปเป็นอย่างวันนั้น
จัง ใช่ใช่ แต่ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้ถูกไหม คุณแม่มีประสบการณ์ คุณแม่รู้ดีว่ากลุ่มแม่บ้านทั้งหลายคะเราเป็นแม่บ้าน

จะตายไหนจะต้องดูแลลูกดูแลสามีดูแลสารพัดทุกอย่างในบ้าน ความเหน็ดเหนื่อยแล้วเราจะสามารถบำบัดได้ด้วยอะไร ก็ด้วยการกินไงคะ กินจุ๊บกินกิ๊บกินจุ๊บจุ๊บ พะโล้เดือดเลย โอ้ใช่ นี่นี่นี่ แต่เราดูแลทุกคนแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เอาเวลาที่ไหนล่ะ
เวลาที่ไหน โอ้ยเวลาเดี๋ยวนี้นะ ออกกำลังกายอะมันอยู่ ที่เรา โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปฟิตนงฟิตเนสแล้ว ถ้าเรา มีใจนะ เรามีแบบว่าความรักที่จะแบบดูแลตัวเองนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ยังไงดีจัดให้แม่ไหมวันนี้พี่ กาว เยอะแยะมากมาย แม่ มีมี อุปกรณ์ในครัว อืมอุปกรณ์อีกก็ต้องไปหา วัน นี้จัดให้คุณแม่แล้วก็คุณแม่บ้านที่ชมอยู่เลยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาขจัดข้ออ้างทุกอย่างให้หมดไปนะคะ
วันนี้เรามีเทรนเนอร์สาวสวยหุ่นฟิตเปรี๊ยะ ผู้หญิงสวยมากแล้วก็หุ่นดีมากๆจริงๆนะ ผู้หญิงเหรอ
เพราะว่าเขาผ่านตัวเองจากการเป็นแดนเซอร์มาก่อนผ่านตัวเองมาเป็นเทรนเนอร์แล้วก็มาเป็นนักกีฬาเพาะกายด้วย

ชื่อเขานะคะคุณอุ้มกัญญพัฒน์จะมาสอนคุณแม่บ้านนะคะในธีมนี้เลยค่ะ
หุ่นฟิตพิชิตใจสามี
งั้นอภิษว่าเราไปทำความรู้จักกับคุณอุ้มดีกว่าในช่วงนี้เลย
สวยแซ่บเวอร์
เทรนเนอร์อุ้มกัญญพัฒน์สิริพักษ์นักกีฬาเพาะกาย
ทีมชาติไทยได้รับรางวัลชนะเลิศ สอง ปีซ้อน
สาวสวยรูปร่างดี All Star Winner Buddy

ขอเปิดบ้านต้อนรับเทรนเนอร์สาวหุ่นฟิตเปรี๊ยะ
คุณอุ้มกัญญพัฒน์สิริพักษ์

แล้วหันมาออกกำลังกายแบบจริงจัง
และเข้าประกวดสาวสวยรูปร่างดี
ได้รับรางวัลชนะเลิศสองปีซ้อน
จากเวที All Star Winner Buddy
ประจำปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก อีกด้วย
งานนี้คุณแม่บ้านที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
หุ่นสวยสุขภาพดีหันมาทางนี้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปพูดคุยกับเธอกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเทรนเนอร์สาวสวยหุ่นแซ่บนะคะ คุณอุ้มกัญญาพักสิริพักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอุ้มน้องอุ้มทำท่า pose แบบเวลาเราแบบเป็นนัก
กีฬา เขาทำไงฮะ นี่นี่นี่โชว์กล้ามหน้า เออเพาะกาย

อันนี้จะเป็นนี้จะเป็นโชว์กล้ามอกแล้ว
ก็บิด กล้ามอกอะแม่มีไหม เอาเอาไม่เอาไม่

ว่าขอบอกเลยว่าหุ่นดีขนาดนี้นี่ไม่

ค่ะก็คือตอนแรกอุ้มเป็นแดนเซอร์อยู่แล้วก็คือมีกล้ามเนื้อบ้างอยู่
แล้ว แล้วก็ตอนหลังเริ่มไปสนใจ
Dance นะคะ pole dance พอเริ่มเต้น pole dance
มันก็เริ่มเริ่มมีกล้ามท้องเสร็จ แล้วมีมีพี่ อืม
นักกีฬาค่ะเป็นนักกีฬาเก่าเขาเห็นเรามีกล้าม

ไม่น่าเชื่อนะว่าจะไปสาย ชนะด้วย ชนะด้วย ชนะค่ะ
ที่เท่าไหร่คะ ที่หนึ่ง อุ้ยตายอุ้ยแล้วหน้าสวยขนาดนี้แล้วแบบหุ่นมาเป็นอย่างเงี้ย คนรอบข้าง ที่หนึ่งของประเทศไทย

ไหมคะแรกๆก็เหมือนไม่มีงานเต้นเลยค่ะเพราะเหมือน พอเราเอาไม่อะ
ไปเต้นกับเพื่อนแล้วเราเหมือนเหมือนใช่เหมือนเราต่างกับเพื่อนแล้ว ผอมตอนนู้นบอกผอมใช่ไหม เขาบอกว่าเราเป็นแดนเซอร์สาว
เพศสองสิ แม่เขาเป็นผู้หญิงจริงๆ จริงเหรอคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณ เป็นยังไงคะ นางผอม ผอมค่ะเมื่อก่อนนางสามสิบเก้า สูง ร้อยห้าสิบเก้า สูงเท่าไหร่ เออเท่าไหร่เลยเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ โกรธ คุณคะคุณไม่แซวเด็ก
คือคือเห็นฟิตเน็ตไอดอลแบบเมืองนอกค่ะ
แล้วก็แบบอุ๊ยชอบจังเลยทำไมหุ่นเพราะว่ามีกล้ามท้องอะไรอย่างนี้
เลยลองดูพอแข่งเสร็จก็เหมือนแบบ
หลังจากที่แข่งเสร็จมันก็เหมือนแบบมีคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้น
คุณอุ้มแล้วคุณอุ้มดูแลตัวเองยังไง
ที่แบบพัฒนาจากหุ่นแต่ก่อน
จนมาตอนนี้เนี่ยหุ่นเป๊ะขนาดนี้
มีแบบว่าควบคุมอาหารไหมหรือว่าแบบออกกำลังกายยังไงบ้างคะ?

บางคนคิดว่าอุ้มจะต้องอยู่ยิม ทั้งวันอะไรอย่างนี้

วันหนึ่งอุ้มก็จะออกกำลังกายแค่ไม่เกินสองชั่วโมง อ๋อ

ถ้ามากกว่านี้มันจะมีอันตรายเหรอ?

บิ้วอยู่ใช้เวลานานขนาดไหนคะ?

แม่หวังว่าเดี๋ยวข้างหน้าเลขท้ายสองตัวแม่ซื้อ

คุณผู้ชมสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปได้เนอะ
อย่างคุณอุ้มสิแล้ววันนี้คุณอุ้มก็จะมาสอนเราด้วย

เอาถ้าง่ายนะสำหรับเหมาะกับแม่บ้านที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะเรามาพูดคุยทำความรู้จัก
เทรนเนอร์อุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ช่วงหน้าจะให้เทรนเนอร์อุ้มเนี่ยนะ มาสอนพวกเรา
ออกกำลังกาย แล้วแล้วงั้นเราไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม พร้อมเอา
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมาเอ็กซ์ไซส์กันค่ะ